เที่ยวกันต่ออย่างที่คุณชนะสัญญากับคุณผู้ชมเอาไว้ว่า
จะพาไปเที่ยวน้ำตกโตนหมากลิ้ง
ช่วงเบรกคุณชนะก็กลิ้งรอไปแล้วนะคะ
ที่จะพาไปเนี่ยน้ำตกนี้อยู่ที่จังหวัดสงขลานะคะ
บรรยากาศก็ดีน้ำก็เย็นใสสะอาด
เอาเป็นว่าตามคุณอุบลรัฐนวลเนียมไปเที่ยวกันค่ะ
หน้าร้อนแบบนี้ขอพาคุณผู้ชมลงใต้ไปเล่นน้ำตกให้ชุ่มกายชุ่มใจกันหน่อยนะคะ
น้ำตกที่พูดถึงก็คือน้ำตกตนหมากลิ้ง
คุณผู้ชมฟังไม่ผิดค่ะ เขาอ่านว่าน้ำตกตนหมากลิ้งจริงๆ
และเพื่อเป็นการ confirm เราไป
ที่มาของชื่อน้ำตกแห่งนี้จากผู้ใหญ่บ้านกันค่ะ ตามที่ประวัติหมู่บ้านเขาเล่ากันมาว่าน้ำตกแห่งนี้นะ
มันเป็นเป็นที่ป่าดึกดำบัน
แต่มีนายพรานเนี่ยเขาพาสุนัขเข้ามาล่าเหยื่อล่าสัตว์แบบนี้
กำลังเดินล่าสัตว์อยู่ก็มีสุนัขเนี่ยหายไป
แล้ว พอหานายพรานมาหาสุนัขเขาเจอ
ก็รู้สึกว่าก็ได้มาพบที่ใต้น้ำตก
เราก็ได้ตั้งชื่อว่าเป็นน้ำตกโตนหมากลิ้ง
น้ำตกแห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์และสวยงาม
ด้วยลักษณะเด่นที่เป็นน้ำตกหิน
ทำให้อ่างน้ำที่นี่ด้านล่างถูกฉาบไปด้วยหินที่เรียบ

ที่นักท่องเที่ยวทั้งเด็กและผู้ใหญ่ชื่นชอบ
เนื่องจากไม่ว่าจะเล่นไปนานแค่ไหนนะคะ

โดยเฉพาะบริเวณชั้นหนึ่งตรงนี้

และเป็นจุดเล่นน้ำที่ได้รับความสนใจมากที่สุดค่ะ
น้ำก็มากเรื่องแล้วมาทุกวันเลยจอบที่นี่เพราะว่า น้ำก็เจียวใบ น้ำก็ใสน่าเล่นน่า น่าเที่ยวค่ะ น้ำตกตนหมากลิ้งถือเป็นสถาน
ที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้จะมีแค่ประชาชน
ใกล้เคียงเท่านั้นที่รู้จัก แต่ปัจจุบันน้ำตกแห่งนี้
กำลังได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปท่องเที่ยวกันมากขึ้น
เพราะนอกจากความสวยงามของน้ำตกแล้ว นักท่องเที่ยวสามารถนำอาหารเข้าไปรับประทาน
พกวัตถุดิบไปทำเพื่อความสดใหม่ของอาหารได้อีกด้วยค่ะ
ซึ่งขณะนี้ทางชุมชนก็มีแผนที่จะพัฒนาเพื่อรองรับจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้น
แต่ยังขาดงบประมาณจึงอยากเชิญชวนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มาช่วยกันพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติกันค่ะ
ในส่วนของ งบประมาณทางหมู่บ้าน ก็ไม่มีงบประมาณที่จะ เข้ามา พัฒนาตรงนี้นะครับแต่
อยาก อยากจะ เชิญชวน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่ เกี่ยวข้องกับทรัพยากรธรรมชาติ

อยากจะให้มาเสริมเติมในเรื่องของงบประมาณครับ
ถ้ามีครับถ้ามีในส่วนนั้นครับ
ความสวยงามที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้
เป็นความสวยงามที่ยังถูกซุกซ่อนอยู่ในป่าเขาแก้ว
เนื่องจากยังไม่ได้พัฒนาเส้นทาง
เพื่ออำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวสามารถเดินขึ้นไปชมได้

เพราะว่ามีชาวบ้านอาสาพาไปชมความสวยงาม
แม้จะอยู่ในป่าแต่เพื่อเก็บภาพสวยมาฝากคุณผู้ชม
บวกกับความชอบส่วนตัวแล้วแล้วก็จะพลาดได้ไงล่ะคะ

ยังมีความสวยงามที่ซุกซ่อนอยู่ในป่าเขาแก้วแห่งนี้
ซึ่งหากสถานที่แห่งนี้นะคะได้รับการพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่
คงกลายเป็นตัวเลือกที่สำคัญให้กับนักท่องเที่ยว
ที่ชื่นชอบการเล่นน้ำตกและเดินป่าเพื่อศึกษาธรรมชาติอย่างแน่นอนค่ะ อุบลรัตน์ นวลเนียม ข่าวไทยรัฐ